กรณีฆาตกรรมเรื่องของนายสุนัยสุไข่

นายสุไข่คือผู้ตายเป็นชาวพม่า
เขามีรอยสักเป็นรูปฮานุมาน
แล้วเจ้าหน้าที่ไปพบศพทิ้งอยู่ในแม่น้ำแควร์น้อย
แล้วก็เขาสักลายฮานุมานไว้ที่แขนซ้าย
ทีนี้ก็ไปตามรอยตามหา
จนสงสัยว่าน่าจะเป็นพี่ของเมีย
ที่เป็นคนฆ่านายสุไข่
เพราะว่าอะไรอยู่ที่บ้านพักคนงานด้วยกันสองคน

ในเมื่อสูตรไข่ตายก็ต้องสงสัยเป็นสุนัย
ล่าสุดเรื่องนี้จับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะนายสุนัย

เพราะว่าแค้นเพราะว่าโมโห
ที่น้องเขยหมายถึงนายสุขัยผู้ตายเนี่ยนะมาเตะ

ก็เลยคว้ามีดมาฟันคอมาตัดมือเลยนะคะ

เพราะว่านายสุไข่พอตายไปนายสุนัยหายตัวไปนะ

ท้ายที่สุดก็ตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะฮะ
นี่ค่ะเป็นภาพที่ขณะชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรทองผาภูมิแล้วก็เจ้าหน้าที่ตมกาญจนบุรีเนี่ยนะคะ
จับกลุ่มตัวนายสุนัยได้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตอนนั้นนายสุนัยก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในศูนย์บ้านพุถ่อง
ศูนย์นี้เขาจะมีพวกคนมอนคนพม่าค่ะไปเช่าพื้นที่
ปลูกบ้านกันอยู่เยอะเลยอยู่ที่พื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลลิ้นถิ่นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี

นายสุนัยผู้ต้องหาก็รับสารภาพ
บอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุใช้มีดฟันคอ
แล้วก็ฟันแขนของนายสุขไข่น้องเขยจนขาด
แล้วก็ลากศพน้องเขยไปโยนทิ้งลงแม่น้ำแควน้อย
ชิ้นส่วนศีรษะด้วยแขนด้วย
มีดที่ใช้ในการก่อเหตุก็เอาทิ้งไปในแม่น้ำเหมือนกันนะคะครับ
แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้นายสุนัยผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าทำคนเดียว

ตำรวจก็ถามสาเหตุค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
มันแค้นอะไรกันมาทำไมถึงต้องทำขนาดนี้
นายสุนัยก็เล่าให้ฟังบอกว่าก็ตอนนั้นเนี่ยนะ
อยู่ที่เพิงพักอยู่ที่บ้านพักนั่นแหละ

แต่อยู่นายสุไข่น้องเขยเดินเข้ามามาเตะขาผม

ก็เลยคว้ามีดเอามาฟันที่คอไปสามครั้งจนคอขาดเลยอะ
แล้วหลังจากนั้นฟันแขนอีกจนขาดทั้งสองข้าง
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะคะ

มีดมีดมีดเอามาจากไหน

มีดในบ้านฟันไปกี่ที

ฟันตรงไหนสามทีฟันตรงไหน

แล้วก็หัวนี่ครับที มือเนี่ย อ่าแล้วตรงไหน
มือ แล้วตัดมือเขาด้วย

เนี่ยที่ฆ่ามีดฟันเขาเนี่ยทำกับใครมีคนอื่นช่วยไหม ไม่มีใครช่วยครับ แล้วใครเอาไป มีใครช่วยไหม แล้วใครยกยกโยนน้ำ
ที่น้ำช่วย คนคนเดียวเลยครับ คนเดียวเลย คนเดียวครับคนเดียวครับคนเดียวหมดเลยครับ เป็นญาติกันไหมเนี่ย
พี่น้องกันครับ พี่น้องเขาเป็นอะไรเขาเป็น
นะครับแล้วก็ทางที่เจ้าหน้าที่ต้องถามว่า

เพราะว่าอย่างที่เราเล่าข่าวไปเมื่อวัน

มีคนงานคนอื่นที่เป็นญาติของทั้งนายสุนัย

เขาทำความสะอาดบ้านพักคนงานนั้น
หลังจากที่นายสุขัยถูกฆ่าหลังจากที่นายสุนัยหายตัวไป
เจ้าของสวนก็บอกให้ไปทำความสะอาดบ้านหน่อย
แล้วก็พบว่าบ้านก็มีเหมือน

แล้วก็ทางญาติก็ช่วยกันเคลียร์ช่วยกันเช็ดทำความสะอาด
ตอนนี้ก็เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยถามว่ามีใครร่วมกันหรือเปล่า
ก็คือมีในขาวที่บอกเป็นหัวหน้าคนงานแล้วไปเจอคราบเลือดก่อน
มีลิลลี่กับสามีลิลลี่ลิลลี่เป็นหลาน
แล้วเขาก็เอาข้าวของอะไรไปทิ้งน้ำ
แล้วก็เป็นคนทำความสะอาดบ้านอีกคนนึงคือโอ
โอคือลูกของนายสุไข่ผู้ตาย
แต่ว่าตอนนี้โอเขาก็ไปอยู่กับคุณแม่เพราะว่าเลิกรากันแล้วไง
เพราะตำรวจก็เชิญตัวไปสอบสวนกันทุกคนเลย
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ก็เลยต้องถามต่อ
เพราะว่าพอเขาบอกว่าโมโหหิวแล้วมีน้องเขยมาเตะขา
มันใช่ปมนี้ปมเดียวเหรอทำไมถึงแค้น
จนถึงต้องฟันสามทีจนคอขาดแบบนี้ค่ะ
ซึ่งพอจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกธานีสงวนจีน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรไซโยก
ก็สั่งให้ชุดสืบสวนสพไซโยกไปรับตัว
ผู้ต้องหานายสุนัยบริเวณป้อมลิ้นถิ่น

จะนำตัวผู้ต้องหานายสุนัย
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมอีกที่สพไซโยก
แล้วก็ไปถามซิว่ามันมีปมอะไรอื่นเพิ่มเติมนอกเหนือ
จากเรื่องของการโมโหหิวแล้วน้องเขยมาเตะขาหรือเปล่านะคะ